คุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูข่าวดราม่ากันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับพี่ส้มเช้งสามช่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมพี่ส้มเช้งเนี่ยขอพื้นที่หน่อย
ขอพื้นที่ในการออกมาเคลียร์ดราม่าต่างหน่อยค่ะคือเป็นดราม่าเกี่ยวกับครอบครัว
ลากยาวมาตั้งแต่ช่วงสงกรานที่ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมค่ะสำหรับประเด็นที่ครอบครัวของพี่ส้มเช้งเนี่ย
ไม่ได้ไปร่วมงานบวชโงเห้งลูกชายของพี่เท่งเถิดเทิง
ซึ่งก็เป็นพี่ของคุณส้มเช้งนี่แหละหลังจากนั้นค่ะพี่ส้มเนี่ยพร้อมกับลูกสาว
เขาก็ทำคลิปชี้แจงเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานก็คือไม่สะดวกในเรื่องของเวลา
แล้วทางพี่เท่งเองเขาก็บอกว่าเป็นแค่งานเล็กบวกกับสถานการณ์โควิดด้วย
ไม่ไปก็ไม่ไม่เป็นไรอะไรประมาณอย่างนี้ชาวเน็ตก็เลยมองว่าเออเป็นญาติพี่น้องกันสนิทกัน
น่าจะนึกถึงตอนที่ลำบากกว่าจะฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ปรากฏว่าหลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปทางฝั่งของโงเห้งก็ออกมาโพสต์ในธรรมนองว่า
ทำให้คนมองครอบครัวของตัวเองในทางที่ไม่ดีโดยเฉพาะคุณพ่อ
ถ้ามาเห็นคอนเทนต์แบบนี้ก็คงจะรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
ส้มเช้งก็บอกนะคะว่าได้เห็นความคิดเห็นของทุกคนแล้วล่ะ
ยืนยันว่าครอบครัวของตัวเองไม่ได้มีการทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันนะคะ
กับหลานชายโงเห้งเนี่ยก็เคลียร์กันไปหลังไมค์เรียบร้อยแล้ว
หลังจากประเด็นนี้เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
พี่เท่งก็รับรู้แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรยังไปทานข้าวด้วยกันเป็นปกติเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงยืนยันจากพี่ส้มเช้งกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรเลยคือก็ถ่ายยูทูป
มีเด็กคือเด็กมันอาจจะงอนกันอะไรอย่างนี้บ้างแค่นั้นเองใช่
เราก็พูดเล่นพูดตลกพูดสนุกไปก็ไม่คิดว่ามันเป็นกระแสแบบนี้
แต่พอเป็นกระแสปุ๊บเนี่ยพี่เท่งเขาไม่ได้ดูสื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ทุกอย่างก็ปกติแล้วตอนหลังเขามารู้เขาก็ไม่ได้มีอะไรก็ปกติ
ก็ไม่ได้ยกหูแบบเคลียร์กันไม่มีมันไม่ต้องเคลียร์
มันรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม มันรู้อยู่แล้ว
พี่น้องโหโคตรรักกันพี่เกิดมาพี่ไม่เคยทะเลาะกับพี่เท่งเลย
อ่าชัดเจนนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ
ตอบเรื่องครอบครัวกันไปแล้วมาดูเรื่องความสวยความงามของพี่ส้มเช้งกันบ้างดีกว่า
ส้มเนี่ยบอกว่าเดือนสิงหาคมนี้นะจ๊ะเตรียมบินไปอัพหน้าที่เกาหลีจ้าคุณผู้ชมจ๋า
ครั้งนี้เนี่ยตั้งงบไว้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เบาห้าแสนบาทเอง
แต่จะเป็นเพราะเหตุผลอะไรไปฟังกันหน่อยจ้ะ
จ่ายเงินสดหมดเลย เรา ห้าสิบห้า แล้วเนาะมันไม่ใช่เด็กๆแล้วอะอะไรที่ทำมาแล้วอย่างน้อยเรามี